ไปดูข่าวสารในภาคส่วนอื่นๆกันต่อนะฮะ ที่สุราษฎร์ธานีครับท่านผู้ชมครับชาวบ้านบอกโอ้โหเดือดร้อนมากผู้ชายคนหนึ่งนะครับชอบคลุมคลั่งนะฮะเดินถือมีดพระไปมาตามถนนบางทีก็ไล่ฟันชาวบ้านนะฮะล่าสุดก็ก่อเหตุอีกนะครับที่บ้านหลังหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมครับ ค่ะ

โคตรนะฮะแต่คนในบ้านตัวเองนะครับแล้วก็อ้าง
ว่าคนในบ้านเนี่ยติดหนี้เงินเขาแล้วก็ขโมยเงินเข้าไปนะครับหลังจากนั้นใน
น้องเนี่ยกลับมาที่บ้านก็ยังถือพระไปมา

ก็หวาดกลัวนะฮะ คือบ้าน
ต่างจังหวัดเขาไม่มีรั้วเขาก็เดิน

นี้นะฮะ จนถึงเที่ยงเลยนะฮะเที่ยงเข้า

เกลี้ยกล่อมอยู่นะครับ นี่ฮะช่วงเนี้ยในน้องเนี่ยบอกว่าเอา

คือเขาจะทวงเงินของเขาให้ได้ฮะ
บุญอะไรพ่อมา เออทำบุญหรือมาเล่นก้อนมามามาเล่นก้อนเดียว เดี๋ยวให้เองมาทางกี่บาทอะนี่พี่ใจให้เองมาหน่อเมามาฝากพระเอาไปบีนี่ พ่อมันจะบอกไอ้เลย ไม่ใช่น้อยตามนี่เลือดนี่มา นี่นี่เมานี่เมาไปบีนี่เดี๋ยวให้เลยนะ แล้วเพิ่งไปเอามา

ไม่รู้เลย ไม่ใช่ไอ้ใครไอ้เอาตัง
ผมขายรถไม่ได้จริงผมไม่ว่าเร็ว
ผมไปเตือนแล้วไม่ได้อยู่ไหน โมมา

นี่ ตั้งหมดแล้วตั้ง เออเนี่ยตั้งระหว่างพระมาเอามา ได้หลักเลขตั้งมาเลยตั้ง เจ้าพระเข้ามาพี่พี่กลัว ตั้งหลักเลขระหว่างพระ วางพระ เออตั้งหลักเลขระหว่างไม้ไหมเออ วางไม้เอาวางไม้เอา ตั้งแต่ก้าวผมแจ้งไงฮะ วางวางวางวาง วางไม้ไม่เตือน นี่ครับเขาจะเอา

เงินไว้ก่อนสิ นี่ฮะ ก็ตำรวจ

ให้รองับเหตุแล้วนะฮะ

ก็ยังคลุมคลั่งจนต้องขอกำลังเสริม
มสุดท้ายในน้องไม่ยอมนะฮะเดิน

ก็ต้องมาอีกรอบนึงนะครับวันนี้พยายามเกลี้ยกล่อมให้วางมีดพระที่ถืออยู่ในมือนะครับ
แล้วก็ทำทีประมาณว่าเออเอาน้ำมากินกันหน่อยอะไรประมาณอย่างนี้หิวน้ำ
น้องซึ่งอารวาสข้ามวันข้ามคืนก็อาจจะเหนื่อยล้าด้วยนะครับ
พอตำรวจบอกว่าหิวน้ำตัวเองก็ไปหยิบน้ำมาให้ตำรวจกะจะให้ตำรวจดื่ม
ตัวเองจะได้ดื่มด้วยนะครับมือหนึ่งก็เลยถือมีดพระอีกมือหนึ่งถือน้ำ
จากที่ถือมีดพระแบบอย่างเดียวนะฮะอีกมือหนึ่งเลยต้องถือน้ำนะครับ
ตำรวจอาศัยจังหวะนี้ครับทุกผู้ชมครับ เข้าชาร์จนะฮะจังหวะนี้นะครับ

เจ้าของบ้านนะครับก็คือนางลำยองนะครับที่ในน้องเนี่ยไปนั่งถือพระอยู่นะฮะ
ข่มขู่เขาจะเอาเงินเนี่ยนะครับบอกว่าไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
ที่ผ่านมาเกิดบ่อยแล้วก็แจ้งความแล้วแต่ตำรวจบางทีก็ไม่ได้รับแจ้งนะฮะ
บอกว่ายังไม่มีการทำร้ายอะไรอย่างเงี้ยแต่คราวนี้เอาแหละตำรวจก็มาช่วยนะครับ
ก็ต้องขอบคุณตำรวจนะครับที่มาควบคุมตัวในน้องไปได้สักทีหนึ่ง เขาป่าพราวเขาก็เลยพูดมาด้วยว่าเขาขวัญแม่นี่ ใช่ถึงกับแม่ก็วิ่ง เขาบอกว่าแม่หลักช้างเขามาเขาไม่มีช้าง เขาขังนี่ จะมาฟัน อืมทำไมเขาถึงจะมาฟันเรา
บอกถ้าเขาอยู่เขาจะเตียวหลักพลาเดินเตียวรอบก็เขามันบอกว่าแม่ไม่มีบาดแผลดับแจ้งไม่ได้ แค่ลงบันทึกประจำวันไว้ก่อน
เมื่อก่อนก็เคยมาคุกคามแม่อยู่ครั้งหนึ่งแต่นานมากแล้วค่ะนานไปพักหนึ่งแล้วก็ตอนนี้อีก
เขากลัวกันทั้งซอยอะค่ะ เพราะมีเด็กมีผู้หญิงอะไรด้วยแล้วก็สาวจะทำงานรีสอร์ทกันจะกลับประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มกัน
ตัวในน้องนี่มีภรรยานะครับมีลูกสองคนแต่ว่าแยกกันอยู่นะฮะเพราะว่าเขาเนี่ยเกิดอาการหลอนบ่อย เนื่องจากเสพยาเสพติดนะครับแล้วก็ดื่มเหล้าขาวด้วย ค่ะ
ระยะหลังเนี่ยครอบครัวบอกอลวาดหนักนะเดินถือมีดพระทั่วหมู่บ้านกลางคืนนี่ก็ออกชาวบ้านนี่ก็หวาดกลัวกันหมด
ทำงานเลิกดึกก็ต้องกลัวออกแต่หัววันเพื่อจะไปกรีดยางพาราเที่ยงคืนตีหนึ่งก็ต้องกลัวนะครับ
ตำรวจคุมตัวได้ตอนนี้นำไปตรวจก่อนนะฮะเรื่องของอาการทางจิตประสาทนะครับ
หลังจากนั้นก็จะนำไปบำบัดรักษากันต่อไปนะครับ